ทำธุรกิจเดี๋ยวนี้สู้ศึกโควิดเนี่ยต้องแปลกและแตกต่างนะคะ
ร้องลิเกไปด้วยใช่ไหมคะอย่างของดิฉันค่ะ
เฉียวแล้วจะบอกว่าขายดิบขายดีกำไรวันละพันสองพันนะ
แค่เปลี่ยนวิธีการคือเนี่ยแทนที่จะใส่ชุดธรรมดาใช่ไหม
แต่งชุดทักซิโดไปขายสละลอยแก้ว สีแดงด้วยนะ
เออเนี่ยคุณผู้ชายท่านนี้ค่ะอายุยี่สิบเก้าปีเองนะ
ชื่อว่าคุณอนันต์มานะศักนนท์ค่ะคุณอนันต์เล่าบอกว่า
ขายส่งสละลอยแก้วตามร้านอาหารต่างมานานสามปีแล้ว
แต่พอเจอโควิดสิบเก้าระบาดรอบแรกก็เลยทำให้อาหาร
ร้านอาหารที่เขาเป็นลูกค้าของคุณอนันต์เนี่ย
ปิดทำการชั่วคราวบ้างปิดถาวรบ้างก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างเร่ขายตามบ้านสำนักงาน
ร้านหมูกระทะก็ขายได้เรื่อยนะตอนนั้นยังแต่งตัวปกตินะคะ
แต่พอมาเจอระบาดรอบสองเท่านั้นแหละค่ะต้องหาไอเดียเพิ่มสู้ศึกโควิดนะเพื่อส่งเสริมการขายทำการตลาดค่ะ
ด้วยการแต่งชุดทักซิโดสีแดงแบบนี้นะคะตระเวนขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้างขายสละลอยแก้วไปทั่วเลยนะ
พ่อค้าชุดทักซิโดคุณอนันต์เนี่ยเล่าบอกว่าสละลอยแก้วตราเมืองพลอยเป็นแบรนด์ที่ทำกันเองที่บ้านของพ่อตาแม่ยายที่จังหวัดตราดฮะ
เพราะที่นั่นเขาทำสวนสละขาย
แล้วก็แปรรูปเป็นสละลอยแก้วรสชาติกลมค่ะ
เปรี้ยวอมหวานไม่ใส่สารกันบูด
แช่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้นานนะคะ
ขายกระปุกละ ยี่สิบห้า บาท
เริ่มเราก็ถามต่อ

ถามจริงก็บอกขายดีนะ คุณดูสิเห็นไหม ครับ
คือรถของเขาก็สีแดงชุดก็สีแดงเห็นไหมคะ
ขาวแดง เออนี่ราคาขายดิบขายดีนะ ก็สีแดง
กำไรวันละพันสองพันบาทนะใครที่สนใจ
เราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นะคะ
หมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ศูนย์ หก หนึ่ง สาม เก้า แปด เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะคะกับ
แปด เจ็ด หก หก เจ็ด หก สาม สอง สอง นะคะ
กำไรวันละสองพันก็เยอะนะหลายหมื่นนะฮะ
ก็ทนร้อนนิดนึง นะครับแต่ก็หล่อดี
ก็เป็นวิธีการขายเชิงลุกนะแทนที่จะให้คนอื่นมาสั่ง